หนุ่มการทัศนะกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เดินทางไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่พระนครศรีอยุธยาใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ
น้องการนี่นะตั้งใจเดินทางไปที่นี่ไปขอพรบารมีองค์ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อาจารย์ฤษีเนรเนี่ยก็มอบรูปหล่อพ่อปู่ฤษีพรหมเมธขนาดหน้าตักห้านิ้วให้กับน้องการด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมว่าใครที่เดินทางไปที่นี่นะ
สิ่งที่พลาดไม่ได้ไปเลยอ่างน้ำมนต์ไปดูหน่อยซิ
น้องกันก็ไม่พลาดค่ะพุ่งตรงไปเลย

แล้วก็มีเลขสามที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ อ้าว

ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมงคลค่ะ
จากน้องการค่ะไปต่อกันดีกว่าน้องนุ๊กธนดลกันบ้างดีกว่านุ๊กธนดลคนโก
ล่าสุดควงผู้จัดการเดินทางไปวัดจุลามณีทำการแก้บนกับองค์ท้าเวสสุวรรณที่แห่งนี้
ใครเขาก็ไปขอพรกันนะขอพรกับท่านสำเร็จคืออย่างนี้คุณผู้ชม
ผู้จัดการเนี่ยเป็นคนขอกับท่านแล้วก็ได้ตามในสิ่งที่ขอก็เลยชวนนุ๊กมาด้วย
ตามสัจจะวาจาลั่นเอาไว้ว่าอะไรจะมาล้างห้องน้ำให้นี่นะคะ
มาที่วัดก็พากันอนุโมทนาสาธุกันเยอะเลย
งานนี้นุ๊กก็เลยเอาใจแฟนหน่อยจุดทูปขอพรให้แล้วก็เสี่ยงโชคให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะเลขตัวเลขมงคลเนาะ
เรารู้ว่าแฟนคลับสาวสาวนะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนชอบเสี่ยง โชค พี่ๆแม่ๆส่วนใหญ่ นะรวมไปถึงพ่อๆด้วยเอาหน่อยละกันเลขทูปที่ได้ก็คือหนึ่งสองเก้าค่ะ แล้วก็บอกอีกด้วย นะว่าวาสนาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้อง request อยู่แล้ว ค่ะ โอ้หนึ่งมาอีกแล้วอืม
เพราะว่าวันนี้เห็นบอกว่าที่วัดไผ่แขกเขามีพิธีบวงสวงใหญ่
กันยายนนี้เขาบอกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด
ของพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
มีชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลย
งานบุญใหญ่แบบนี้พี่เจรไม่พลาดนะคะ
หาเลขมงคลมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ก็เลยล้วงลูกปิงปองให้โชคค่ะ

สี่เก้า โอ้โหค่ะ
พักหลังนี่พี่เจรแกวัยรุ่นขึ้นเยอะนะ

การแต่งตรงแต่งกาย
เหมือนเลขในอ่างเมื่อกี้เลยอะ

เมื่อกี้ใช่ไหมมีสี่มีแปดมีเก้าเหมือนกัน สี่แปดเก้า